วันนี้มีเวทีเสวนาที่หลายภาคส่วนก็พยายามที่จะเรียกร้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเห็นความสำคัญของการเลือกตั้งสสที่จะมาถึง
ที่ต้องเป็นการเลือกตั้งที่มีคุณภาพ มีการจัดการเลือกตั้งอย่างเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่าย และประชาชนนั้นก็ตื่นตัวรู้เท่าทันนักการเมืองนะครับ

การเลือกตั้งคุณภาพกับอนาคตประเทศไทย คือหัวข้อเสวนาที่สมาคมแห่งสถาบันพัฒนาการเมืองและการเลือกตั้ง
หยิบยกขึ้นมาให้ผู้ร่วมเสวนาแสดงความคิดเห็น ซึ่งส่วนใหญ่พูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะมีคุณภาพได้
ต้องขึ้นอยู่กับผู้จัดการเลือกตั้งอย่างกกต.
ที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นบนเส้นทางประชาธิปไตย
ในส่วนของกกตเองเนี่ยจะเป็นผู้แสดงที่มีบทบาทสำคัญมากที่สุด
ที่จะทำให้การเลือกตั้งเนี่ยตรงตามเจตจำนงของประชาชนเป็นการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์เป็นธรรมกับผู้เล่นทุกฝ่ายนะคะ
การที่กกตมีอำนาจวิเศษมากเลยครั้งนี้เนี่ยก็คือมีใบเหลืองกับใบส้มเนี่ยก็อยากจะให้ มีการ ควบคุม ผู้สมัครผู้เล่นทางการเมืองอย่าง ตรงไปตรงมานะคะ
ไม่เป็นการกลั่นแกล้งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง การเลือกตั้งก็จะได้รับ ความชอบธรรมอย่างมาก
ถึงแม้ว่ากกต.จะเป็นคีย์แมนหลักในการจัดการเลือกตั้งแต่เสียงของประชาชนก็เป็นส่วนสำคัญในการชี้ขาดและกำหนดผู้ที่จะมาเป็นรัฐบาลบริหารประเทศเช่นกัน
เวลานี้ประเทศไทยจึงเปรียบเสมือนอยู่บนทางสามแพร่ง หากการเลือกตั้งมีคุณภาพ ก็จะนำไปสู่ประชาธิปไตยยั่งยืนได้
แต่หากผู้มีอำนาจใช้วิธีสวมหน้ากากประชาธิปไตย อนาคตของประเทศก็จะวนเวียนอยู่กับที่ และสุดท้ายคือจุดเริ่มต้นของวิกฤตทางการเมืองรอบใหม่
ก็คงคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญนะคะว่าการทำงานของกกตเนี่ย เราอยู่ในหน่วยงานอิสระจริงไหม
ถ้าหน่วยงานอิสระจริงแล้วท่านต้องกล้าในการตัดสินใจเหมือนกันนะคะไม่ใช่ว่าไม่ไม่แล้วแต่แล้วแต่คนที่ที่มีอำนาจเหนือกว่าท่าน
ณขณะนี้กกตเองต้องคิดว่า ท่านเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศ ท่านกำลังนำนำอนาคตของประเทศไทยไปในทิศทางที่ถือว่าประชาชนเขาเป็นที่พึ่ง
เมื่อก่อนนี้เราจะพูดว่าศาลเป็นที่พึ่งของประชาชน ขณะนี้เราต้องเปลี่ยนใหม่นะคะว่ากกตเป็นที่พึ่งของประชาชน
ทางออกสำหรับการเลือกตั้งคุณภาพจึงต้องผนึกกำลังร่วมกันจากพลเมืองที่มีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งที่ไม่ทุจริตไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงกกต.จัดการเลือกตั้งอย่างถูกต้องโปร่งใสตรวจสอบได้
ผู้สมัครและพรรคการเมืองไม่เสนอนโยบายหลอกลวงที่สำคัญประชาชนต้องรู้เท่าทันสิทธิ์รู้ทันการเมืองใช้สิทธิ์อย่างมีคุณภาพเลือกผู้แทนที่ดี
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน